ถ้าพูดถึงพี่บินบรรลือฤทธิ์กู้ภัยใจพระของเราเนี่ยโอ้โห
จากผลงานในวงการบันเทิงที่เห็นตามหน้าสื่อก็คงนี่แหละค่ะ
น่าจะเป็นการช่วยเหลือเรียกได้ว่าช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์แบบทั่วประเทศเลยนะคะ
งบประมาณช่วยเหลือเป็นหลักล้านบาทแทบทุกครั้งค่ะ
เรามีโอกาสถามพี่บินนะว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยจะเพียงพอในการช่วยเหลือตลอดไปหรือเปล่า
เพราะยุคนี้ความต้องการของคนที่เดือดร้อนนั้นมีมาอย่างต่อเนื่อง
พี่บินก็บอกนะคะว่าตัวเขาเองยินดีช่วยเสมอและช่วยแบบที่ไม่เดือดร้อนด้วย
จากทุกวันนี้มีเงินเดือนหมุนเข้ามาประมาณสี่แสนบาท
ซึ่งก็เป็นเงินจากผู้ใหญ่หลายทางที่ฝากมาทำบุญผ่านทางตัวเอง
ไหนจะค่าตัวจากงานพรีเซนเตอร์
ซึ่งเงินส่วนนี้พี่บินก็นำมารวมกับเงินบริจาคจากประชาชน
ดังนั้นพี่บินพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนเสมอค่ะ
ส่วนที่มีคนบอกพี่บินถูกกำหนดมาแล้วว่าเกิดมาเพื่อช่วยคน
เสมือนพระเวชสันดรความเชื่อนี้พี่บินบอกเชื่อมาตลอดนะคะ
เราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เคยอยากจะคิดมีครอบครัวเหรอสองสามหน
เราจะจริงจังจริงใจใครจะมีครอบครัวปั๊บ

ครั้งแรกก็ไม่เชื่อครั้งสองครั้งสาม
ไม่มีใครแบบได้อยู่กับเราเราก็ไม่ได้แต่งงานเราไม่ได้ขึ้นอยู่อะไรกับใคร
เราก็เชื่อว่าถ้าเราแต่งงานมีครอบครัวเราก็ไม่ได้ทำงานอย่างนี้
มึงต้องลงมาช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
มึงต้องไปช่วยเขาแล้วคนจะมาช่วยเอง
ถ้าเราไม่มีรู้จักการให้นู่นนี่เฮ้ยชีวิตนี้จะหาความสุขจากไหนวะ
แต่สิ่งนี้คือความสุขที่ยั่งยืนคือการได้ให้
พอให้ปุ๊บมันเป็นความสุขทั้งคนรับและคนให้
มันก็เลยยั่งยืนแต่เรารู้สึกว่ากลับมาบ้าน
มันเห็นภาพที่เราไปเห็นนั้นมันมีความสุข
ตื่นมามีกำลังออกไปต่อสู้ใหม่
นี่สมกับฉายากู้ภัยใจพระตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ส่วนงานด้านบันเทิงค่ะหลายคนถามว่าพี่บินมาทำงานทางด้านช่วยเหลือสังคมเป็นหลักแบบนี้
งานหนังงานละครจะยังกลับมาหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าในระยะเวลาสองปีนี้
ยังขอทำเรื่องช่วยเหลือคนอื่นไปก่อน
ส่วนงานในวงการบันเทิงยังไงก็ไม่ทิ้งนะคะ
มีโปรเจกต์แพลนไว้อยู่บ้างเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับช้าง
และจะนำประสบการณ์จากที่ลงไปพื้นที่มาต่อยอด
แฟนๆก็คงต้องอดใจรอกันไปก่อนนะคะ
ซึ่งพี่บินเองเนี่ยขนาดทำหนังเนี่ยยังทำหนังเพื่อสังคมเลยนะคุณผู้ชม
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกสักสองปีแล้วกัน
ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจพี่วินกันไปก่อนนะคะ
ช่วงนี้ก็คอยช่วยเหลือประชาชนคนไทยนะไปก่อนกันแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ